ภูเก็ตหน่อยนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยไปหาปลา
แล้วคลื่นมันแรงคุณปรากฏว่าคลื่นมันซัดมา
ทำให้ตัวเขาจมลงไปในทะเลแล้วก็ยังหาตัวอยู่เลย
เห็นไหมคะจุดที่เกิดเหตุตรงนั้นมันเป็นเหมือนกับหิน
เป็นหินเยอะมากเลยค่ะแล้วช่วงนี้ภาคใต้คลื่นลมแรง

แต่ว่าก่อนที่เขาจะจมลงไปนะคุณนะ
เขาก็พยายามพยุงตัวเองอยู่ตรงคลื่นตรงนี้

เกียกตะกายเพราะว่าเมียเขาเห็นเลยนะ
ว่าสามีเนี่ยลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตายังถามอยู่เลยว่า
ไหวไหมไหวไหมสามีบอกไม่ไหวแล้วแล้วคุณดูคลื่นสิ

นั้นสามียังมีแรงนะยังสามารถลอยคอแล้วก็พูดกับภรรยาได้
หลังจากนั้นภรรยาพยายามไปตามคนอื่นมาช่วย

ดึงมือสามีเอาไว้สักพักหลุดมือ
สามีบอกว่าไม่ไหวแล้วแรงหมดแล้วก็จมน้ำเลยนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยคือหาดบานาน่านะคะที่อำเภอทะหลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ
แล้วบนฝั่งเนี่ยเอาจริงเขาปักทงแดงเอาไว้เลย
ห้ามลงเล่นน้ำเพราะว่าคลื่นมันแรงมาก
ส่วนผู้ชายที่ตกลงไปจมหายไปในทะเล
คือนายสักรินบุหลันอายุสี่สิบเจ็ดปี
เจ้าหน้าที่ลงไปงมไม่ได้นะคุณ
เพราะว่าคลื่นมันแรงแล้วตรงนั้นมันเป็นโขดหินด้วย
เวลาคลื่นซัดมันก็กระแทกกับโขดหิน
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำได้คือต้องหาตามแนวโขดหินและหนุน
เห็นไหมคะที่ลอยอยู่ในทะเลนะคือเอาเจสกีสองลำ
ลอยไปในทะเลมองหาว่าตัวนายสักรินเนี่ย

แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เขาหานะเขาเจอเขาเจอเป็นนายสักรินลอยขึ้นมา
มาซัดกับโขดหินสองสามรอบอยู่นะ
แต่พอจะเข้าไปเพื่อที่จะพยายามเอาตัวขึ้นมา
คลื่นมันซัดค่ะหายไปเลย
นี่ดูสิคลื่นมันสูงคลื่นมันแรง

ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับนางสาววาวาภรรยาของนายสักริน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นสามีหย่อนเบ็ดตกปลา

ตอนนั้นไม่ได้จมลงไปนะยังเกาะอยู่
แล้วก็ร้องร้องให้คนแถวนั้นช่วย
ซึ่งเธอเนี่ยตัวภรรยาไปคว้าข้อมือสามีไว้

มือสามีเนี่ยหลุดไปแล้วก็จมหายไปเลยค่ะ
ทีนี้การค้นหามันก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่เจอตัวผู้สูญหายนายสักรินนะคะ
ส่วนวันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มีการระดมกำลังออกค้นหา

เห็นไหมคือการค้นหาเนี่ยทำทั้งวันทั้งคืนนะคะ ซึ่งทางด้าน
คืนมีภาพภารกิจตอนดึกด้วยนะ
ใช่เมื่อกี้ที่เห็นนะคะภาพมันมืดไปหมดเลย
แล้วตอนกลางคืนมันก็ค้นหายาก
ทีนี้พอมาเช้าวันนี้เนี่ยนายอำเภอถลางนายบัญชาธนูอิน
แล้วก็ทัพเรือภาคที่สามสอนชนรวมถึงปภที่ภูเก็ต
เขาก็เปิดศูนย์ค้นหาร่างของผู้สูญหาย
ตรงอุทยานแห่งชาติลายันเอาเรือยางเอาเจสกีไปร่วมค้นหา
ส่วนภรรยาของนายสักรินเนี่ยวันนี้พูดว่าอะไร
เธอยังทำใจไม่ได้เลยนะลองฟังเสียงภรรยาสักนิดค่ะ
หนูยังทำใจไม่ได้ค่ะพี่หนูอยากให้เขาขึ้นมา
ว่าเขาจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
แต่ถ้ามีปฏิหารก็คืออยากให้มีชีวิตรอดกลับมาดีกว่า
จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนึง
เมื่อคืนหนูก็ไม่ได้นอนแต่ก็หนูรู้ว่าเขามาหาหนู

เมื่อคืนพี่เขาโผล่มาสองครั้ง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านลงไปตรวจด้วย
แล้วพี่เขาบอกว่ามีรองเท้าโผล่ขึ้นมาก่อน

แล้วก็ร่างของหลังจากที่เจอรองเท้าบูธร่างพี่เขาก็โผล่มาสองครั้ง
พอพี่เขาเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเอาอุปกรณ์ก็คือ
ก็คว้าไม่ทันก็จมหายไปเหมือนเดิม
นี่ไงคือเห็นไงเห็นว่าร่างขึ้นมาสองครั้ง
คลื่นมันซัดแล้วพอกำลังจะไปช่วยเนี่ย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องวางแผนรอบครอบ
ในการที่จะลงไปช่วยตรงนั้นนะฮะก็ตัวภรรยาบอกโอ้โหตอนนั้นนะพยายามสุดความ
สามารถแล้วในการที่ช่วยเหลือสามีดึงมือก็แล้ว แล้วก็พูดปลอบใจปลอบขวัญกันก็แล้วนะฮะแต่สุดท้ายนะครับ สามีเนี่ยก็หลุดมือเธอไป แล้วก็จมหายต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ
แล้วเธอก็บอกนะเมื่อคืนฝันฝันถึงสามี
ว่าสามีมาหาอยากที่จะขึ้นมาแล้ว
เพราะว่าเขาหนาวเย็นมากอันนี้สิ่งที่เธอบอกกับนักข่าวของเรา

ว่าการที่จะค้นหาร่างจะเจอไหม